มาดูที่เรื่องของหมอเถื่อนหมอปลอมกันหน่อยนะครับ
ผู้เสียหายประมาณสิบคนจากการถูกหมอปลอม
โฆษณาชวนเชื่อให้ไปทำศัลยกรรม

แล้วก็ไปเห็นว่ามีการหลอกลวงให้ไปทำ
ทั้งถูกทั้งโปรโมชั่นต่างมากมายก็เชื่อไง
สุดท้ายก็ไม่เป็นไปตามที่เขาโฆษณาเอาไว้

ถูกต้องเพราะมันเป็นเรื่องของใบหน้าเรามันแก้ไขลำบากเหมือนกัน
ก็ได้มีการรวมตัวกันคุณผู้ชมไปร้องกับตำรวจ
เพื่อจะแจ้งความดำเนินคดีกับพวกหมอเถื่อนหมอปลอมแบบนี้หน่อยนะครับ
ผู้เสียหายกว่าสิบคนถูกหลอกให้ทำศัลยกรรม
พร้อมด้วยนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
นำหลักฐานนี่แหละเป็นภาพถ่ายแล้วก็การโฆษณาหลอกลวงให้ทำศัลยกรรม
เข้าไปพบพันธุ์ตำรวจเอกประพลพัฒน์ตั้งจิตจารุพัฒน์
เป็นผู้กำกับสถานีตำรวจนครบานบางยี่เรือ
ขอให้ไปติดตามความคืบหน้าและเร่งรัดคดี
หลังจากที่พวกเขาเคยแจ้งความไปแล้วแล้วก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้
การที่ตำรวจดำเนินการเพียงแค่ลงบันทึกประจำวัน
และไม่มีการดำเนินการจับกลุ่มผู้กระทำความผิดดำเนินคดี
ส่งผลเสียให้กับทำให้มีผู้เสียหายเพิ่มเติมด้วย
อีกทั้งจากการตรวจสอบเพราะว่าแพทย์ที่ทำศัลยกรรมให้กับผู้เสียหายส่วนใหญ่
ไม่ใช่แพทย์ตัวจริงนะครับ
ขณะที่ผู้เสียหายก็อยากให้ตำรวจเร่งดำเนินการจับกลุ่มผู้ที่กระทำความผิดให้เร็วที่สุด
เพราะว่าตอนนี้คลินิกแห่งนี้ยังคงแอบเปิดอยู่นะครับในช่วงของกลางคืน
จับมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับเมื่อปี
โดยการจับกลุ่มครั้งนั้นจับได้เพียงคนที่ทำหน้าที่เป็นเสมียนเท่านั้น
ส่วนคนที่เป็นหมอปลอมเนี่ยยังไม่ได้ถูกจับกลุ่มครับ
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกประพลพัฒน์ตั้งจิตจามรุพัฒน์
ผู้กำกับสถานีตำรวจนครบานบางยี่เรือก็ชี้แจงว่า

เพื่อยื่นกับกองบังคับการปรับรามการกระทำผิด

หรือว่าปคบเพียงเท่านั้นครับ

แล้วก็จะสอบปากคำผู้เสียหายทั้งหมด
พร้อมให้ผู้เสียหายมอบอำนาจให้กับทนายความ
เพื่อเป็นคนแจ้งความและก็เตรียมที่จะขออำนาจศาล
เข้าไปค้นคลินิกก่อนขออำนาจศาลออกหมายจับต่อไปนะครับ
ย้ำนะครับจะทำแบบนี้ต้องตรวจสอบความถูกต้อง
คุณหมอเขามีใบอนุญาตรับรองอย่างถูกต้องหรือเปล่า
เพราะความสวยใบหน้าคุณทำแล้วมันแก้ยากเหมือนกัน
ตามีสองข้างจมูกมีชิ้นเดียวแบบนี้คือ จะเปลี่ยนมันก็ไม่ได้นะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นตรวจสอบกันดีเข้าใจแหละว่าความสวยความงามมันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ